เอาล่ะช่วงแรกเราดูเรื่องของข่าวเกษตร

ชาวบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์คุณบุ๊คครับคุณดาวครับ

เยอะมากนะครับหลบแดดหลบฝนหลบร้อน

แล้วก็ร่วมกันสร้างอาชีพ
เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับคุณผู้ชม
ที่นู่นแหละครับที่วังโป่งเพชรบูรณ์

นี่แหละครับชาวบ้านจุดนี้ก็คือ
บ้านวังไซทองตำบลซับเปิบ

รวมตัวกันเรียนรู้เพราะเห็ดโคนน้อยครับ
โคนน้อยนะครับหรือว่าเห็ดถั่วในโครงการ
สัมมาชีพชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อให้ชาวบ้านได้นำเห็ดโคนน้อยมาทำอาหารในครอบครัว
ช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับ
และยังนำไปขายเสริมรายได้อีกด้วยครับ ครับ
โดยการเพาะเห็ดโคนน้อยของชาวบ้านวังไซทองเฉพาะในฟางข้าว
โดยมีสูตรการทำเริ่มจากการนำเห็ดนะครับ
หนึ่งก้อนเป็นเชื้อเห็ดนะครับ
แล้วก็ฉีกมาจากถุงขยี้กระจายเชื้อเห็ด
นำมาผสมกับรำอ่อนสามกำมือ
ใส่แป้งข้าวเหนียวสามช้อนโต๊ะ
คลุกเคล้าในกระมังให้เข้ากัน

หรือกระดาษปิดคุมไว้หนึ่งคืนเพื่อกระตุ้นเชื้อเห็ด

ให้นำปุ๋ยสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ จำนวน สอง กิโลกรัม
และปุ๋ยสูตร ยี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ จำนวน หนึ่ง กิโลกรัม
กากน้ำตาลสองกิโลกรัมปูนขาวสองกำมือ
นำมาต้มในน้ำสะอาดหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรจน

จากนั้นก็ใส่ฟางข้าวลงไปต้ม
นะครับคลุกเขากันไปนะครับยกเข้าไปผสมกันไปนะครับเข้าไปในถังแบบนี้เสร็จปั๊บ
คุ้มด้วยพลาสติกตำไว้ตำดำ
คือทำหมักไว้นะครับหนึ่งคืนนะครับ

ปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ คือตัว สิบห้า ก็คือไนโตรเจน
ตัวนี้ครับจะเร่งต้นนะฮะจะทำให้เกิด
การเจริญเติบโตแบบเดียวแบบรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ
เมื่อได้เชื้อเห็ดฟางมาพร้อมแล้วก็นำมาจัดเรียงโดยชั้นแรกก็ใส่ฟางเบาๆบางๆ

ขั้นต่อมาใส่ฟางหนาห้าเซนติเมตร
ลุยไปอีกนะครับโรยเชื้อเห็ดแค่ด้านข้างทำแบบนี้สามชั้น
พอถึงชั้นสุดท้ายให้โรยเชื้อเห็ดให้ทั่ว
ก่อนนำฟางมาปิดทับบางใช้เชือกมัดหลวมรดน้ำให้ชุ่มนะครับ
นำก้อนฟางเข้าไปเรียงในโรงเรือนคลุมพลาสติกไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน เห็ดก็ จะโผล่แบบนี้สวัสดีครับพี่น้องผมอยากเจออยากเจอพี่น้องอย่างนั้น เห็ดโตแบบนี้เลยนะ แล้วก็ออก แล้วผม ผมอยากไปเป็นแกงให้พี่น้องแล้วแกง เห็ดอ่านะครับสวยๆขาวๆแบบนี้
เอาผมไปผัดใส่ไข่หน่อย
พี่ครับช่วยปลูกผมหน่อยครับพี่ครับ

ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ
ราคาเห็ดโคนน้อยพ่อค้าแม่ค้ารับซื้อกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับครูดาว ค่ะ
บาทนะครับนำไปขายต่อกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงถึงถึงถึงถึงเท่าไหร่รู้ไหมสองร้อยบาทครับ
โอ้โหกิโลหนึ่งเหรอฮะ ครับ นี่นะฮะ
แบบนี้โอ้โหสร้างอาชีพนะแบบนี้เลยครับ
จะโขกจะทำเป็น โคนเห็ดอันนี้แกงไข่มดแดงอันนี้ อันนี้ผัดเห็ดนะฮะ โอ้ยดูนะครับเรียก
น้ำลาย แต่เช้านะครับเห็ดย่างนะครับป่นเห็ดบ้านผมเรียก โอ้เห็ดย่าง
ป่นเห็ดหรือว่าน้ำพริกเห็ดฟางนะฮะ
เห็ดฟางเห็ดโคนเห็ดโคนเห็ดโคนเห็ดโคนเห็ดโคน
เห็นแล้วน้ำลายไหลนะเนี่ย ได้หลายเมนูนะ
สุดยอดตอนนี้เป็นทางเลือกแบบที่ถือได้ว่าว่างนะครับ
อากาศเป็นใจ ฟ้าก็มาบ้างฝนไม่มาบ้างอะไรคิดสลับกันไป
พอฝนมาปั๊บชื้นมาชื้นบรรยากาศพอดีเห็ดชอบไง
แต่ชื่นชมชุมชนด้วยนะเขามีการรวมกลุ่มกัน
แล้วก็ให้ความรู้กันแล้วก็สร้างอาชีพในชุมชนนะ
อะไรที่ทำได้ในชุมชนบ้างดีครับดี

รายได้เสริมเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมกันนะคะ